คือคุณผู้ชมเรื่องราวมันเกิดจากคุณดาวพิมพ์ทอง
แล้วก็ไปร้องห่มร้องไห้พูดถึงเรื่องรักเขา
รักเก่า ใช่ซึ่งตอนนั้น ครั้งเก่า
ใครไปออกรายการนี้กลับมาโดนตีทุก

แต่เขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้คบตั้งแต่สมัยอยู่ช่องสาม
บแล้วก็เคยเลิกไปแล้วผู้ชายก็ไม่ยอมเปิดตัวสักที
ทำไงก็ไม่ยอมเปิดตัวร้องห่มร้องให้เสียใจกันเยอะมาก
จนกระทั่งก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครก็ใบ้กันไป
กระทั่งไปเจอคุณเกรทวรินทรวันก่อน

ก็คือผมก็ไม่อยากจะให้คนมาโฟกัสเรื่องความรักอะไรเยอะมาก
ผมก็เลยแบบว่าไม่ขอพูดละกัน

ก็อยากได้เป็นที่ยอมรับของผู้ชายอยากจะให้ผู้ชายเนี่ย
คือเลิกไปสองรอบแล้วคือเกรทก็ยอมรับตรง
แต่มันไม่จบเพราะอะไรแฟนใหม่คุณพอสลันดันโพร่งนะคุณผู้ชม
โพสต์ลงเฟซบุ๊คเรื่องเก่าจะเอามาพูดทำ
ตึ๊ด ไม่เข้าใจหุบปากกันซะบ้างโอ้โห
แต่พอลบแล้วนะคุณผู้ชมค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ย
พอร์ตและดาวเนี่ยเขาก็บินไปต่างประเทศเรียบร้อย

คือคนด่าเยอะมากด่าทั้งพอสด่าทั้งดาว

คือเมื่อคืนนี้คุณดาวนะคะก็อยู่ต่างประเทศพอดี
ว่าจริงพอร์ตกับดาวเนี่ยค่ะ

เขาก็เลยโพสต์ดาวต้องขอโทษทุกฝ่าย
โพสต์ไปเนี่ยไม่ได้ด่าอีกฝั่งนะด่าดาว
เออนะคะก็คืออย่าเข้าใจผิดนะคะ

โอ้โหมันเดือดร้อนกันไปใหญ่โตแล้วนะคะ
อยากจะขอรับผิดแทนทุกคนด้วย

ก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นเรื่องเก่าแล้วนะคะ

ฉันอยากรู้ว่าไอ้คำที่เขาเบลอเขาว่าอะไรอะ

ต้องมันเป็นเหมือนแบบหาอะไรสักอย่างอะ